สนับสนุนโดย Hilux Revo
กลับมาสนุกสนานกันต่อกับรายการกิโลทอง
ตักได้เท่าไหร่เอากลับบ้านไปเลยในการแข่งรอบที่สอง
กติกาการแข่งขันในรอบที่สอง Golden Track
ในรอบนี้นักตักทั้งสามคนจะได้อุปกรณ์ในการตักที่เหมือนกัน
นั่นก็คือพลั่วแต่จะมีอุปสรรคต่างซ่อนไว้หลังแผ่นป้าย
โดยผู้ที่ตักได้น้ำหนักมากที่สุดในรอบแรก
จะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกแผ่นป้ายเพื่อเป็นผู้กำหนดอุปสรรคในรอบนี้
เสียดายคุณจ้าจ๋ากลับบ้านไปแล้ว แต่ที่ยังเหลือกับเรานะครับตอนนี้ ค่ะ
คุณตุ้ยเกียรติกมล นั่นแหละ
สุดท้ายน้องมินไข่ต้ม
รอบนี้มันจะไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบทุกคนจะเหมือนกันหมด
อีกหนึ่งตัวแปรสำคัญก็คือสิ่งที่คุณต้องตัก
นั่นก็คือสิ่งของปริศนาในรอบนี้

วันนี้ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่

เลยมีของขวัญเนี่ยมาให้พี่ทั้งสองคน

โอ้ ก๊อฟพี่ตกใจเลย

นี่เลยจะเอาเป็นของปริศนาในครั้งนี้

คุณผู้ชมและนี่ก็คือสิ่งของปริศนาของเราในวันนี้

สิ่งของปริศนาในรอบนี้คือ

เรียกว่าถ้าตักดีๆเนี่ยได้น้ำหนักอย่างมากมายเลยล่ะครับ

ถึงเวลามาดูแล้วละครับว่าโจทย์ปริศนาของเราในในรอบนี้คืออะไรครับ

เป่าแป้งหาเหรียญค่ะทุกๆครั้งที่จะต้องเดินไปตักต้องเป่าแป้งหาเหรียญให้เจอ
อันที่สองรองเท้าส้นสูงค่ะ

คุณมินอาจจะได้เปรียบเพราะว่าเป็นผู้หญิงอาจจะใส่บ่อยครับผม
อันนี้น่าจะเหมาะกับชายหนุ่มของเราทั้งสองคุณตุ้ยและคุณเจมส์
อันนี้คือผ้าปิดตาค่ะคือปิดมองไม่เห็นทางเลย อันตรายนะเนี่ย

กระโดดข้ามไปมาเวลาเดินไปตักกลับมาก็โดดข้ามอย่างยาง

ถ้าสมมุติได้ไปแล้วใส่ปากเป็ดแล้วก็ผูกเข่าไว้

ก็มีวิกให้มีแว่นตาแล้วก็มีชุดแบบว่า

สุดท้ายค่ะ ชุดอาบน้ำที่มีการถ่วงน้ำหนักไว้ตรงขา

ผมมีปัญหาอย่างหนึ่งคือผมเล่นฮูลาฮูปไม่เป็น

คือลำพังวิ่งไปตักก็ยากแล้วอะ

เราหรอกใช่มันไม่ทันหรอก อันนี้กระเทยลูกหนึ่งอันนั้นกระเทยแก่

หมายเลขหนึ่งถึงเก้าหมายเลขไหนดี

จุ้ย จุ้ยต้องตั้งใจ
แปดครับ

Golden Trap ในรอบนี้ที่พวกคุณทั้งสามคนจะต้องเจอก็คือ
งานนี้ถ้าเปิดได้รองเท้าส้นสูงละมีฮาแน่นอนล่ะครับ
โอ้โหพวกเขาทั้งสามจะได้อะไรไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
ผมได้ ผมได้ทดสอบทุกอย่างแล้ว มันไม่ใช่เรื่องยาก หมายเลข หมายเลขแปด
ว้าวเป็นอุปสรรคที่น่ารักมุ้งมิ้งมากๆเลยนะครับ
หมายเลขหนึ่งคือชุดอาบน้ำตุ่มจิ๋ว
หมายเลขสองคือผ้าปิดตา
หมายเลขสามเป่าแป้งหาเหรียญ
หมายเลขสี่คือชุดซุปเปอร์แมน

และสุดท้ายหมายเลขเก้าคือรองเท้าส้นสูงครับ

ก็ได้ถูกสวมใส่ให้กับผู้เข้าแข่งขันเรียบร้อยแล้ว
คุณเจมส์ครับคุณมีอะไรอยากจะพูดไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ย ชัดเจนมากครับ

โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูเอากลับไปเล่นบ้านกับน้องทีคชัวร์เลย เออ

รักใครเชียร์ใครช่วยส่งกำลังใจมาด้วยกันแล้วกัน ปากเป็ดห้ามหลุดนะครับ ขอทุกท่านโชคดี

คุณผู้ชมครับจากสี่ตอนนี้เราเหลือสามและนี่คือกิโลทองของผู้แข่งขันที่เหลือทั้งสามท่านครับ เฮ้ย นี่แล้ว ใกล้เคียงกัน คนที่หนึ่งคนที่สามต่างกัน แค่หกขีดเท่านั้นเอง รายชื่อผู้ต่อไปผ่านเข้ารอบทันทีกับกิโลทองที่ ใกล้เคียงมาก ช้าสุดป่ะ เออ
งที่สุดเขาคนนั้น คือคุณ คุณ คุณตุ้ยครับ ไม่น่าเชื่อนะรอบนี้คุณถวันนะคะสามารถ อ๋อ คุณตุ้ยเกียรติกมลนะคะสามารถทำกิโลทองไปได้สองกิโล ชื่อเก่า คุณตุ้ยผ่านเข้ารอบไปแล้ว เรียบร้อย
องท่าน คุณเจมส์แล้วก็คุณมินนั่นเอง ใครจะอยู่ใครจะไปราย
ชื่อต่อไป ผ่านเข้ารอบ เขาคนนั้นคือคุณ โอ้โหสองเป็ดนักตักระหว่างคุณเจมส์พ่อลูกอ่อนและ

โหลด น้ำหนักแตกต่างกัน สาม ขีดเท่านั้นเองครับ ใครจะได้มีโอกาสไปต่อมาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ คุณเมย์ โอ้โหในรอบนี้นะคะคุณมินสามารถทำกิโลทองไปได้หนึ่งกิโลเก้าขีด
แม่ดีเจมพ่อลูกอ่อนคงต้องกลับบ้านไปเล่นกับลูกแล้วล่ะครับ
เสียได้จริงๆ แต่ไม่เป็นไร มาวันนี้เพราะว่ามีจิตใจกุศล

บ